ส่วนสำหรับใครที่อยากจะหางานพิเศษหางานเพิ่มหลังจากงานประจำของเรา
หรือว่าบางคนไม่ได้ทำงานประจำแต่เรียกงานรับงานเป็นแบบฟรีแลนซ์
คราวนี้มีฟรีแลนซ์ผ่านออนไลน์มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณจีรภาสุริสุขครับ
กัญญณัฐ ถาวรสุภเจริญกำลังออกแบบแบนเนอร์สำหรับใส่ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ให้กับลูกค้าที่ว่าจ้างงานผ่านเว็บไซต์
ฟรีแลนซ์รายนี้เล่าว่าเดิมทีเขาต้องรับงานเองค่ะ
แต่มักเกิดปัญหากับลูกค้าที่จ่ายเงินไม่ตรงเวลา
หรือบางครั้งก็เบี้ยวจ่ายเงินซะงั้นค่ะ
ที่มีระบบให้กับลูกค้าต้องชำระเงินเข้ามาสู่ระบบก่อน
หลังจากที่ตกลงว่าจ้างงานกันแล้ว
และเมื่อฟรีแลนซ์ทำงานเสร็จส่งลูกค้าเรียบร้อย
ระบบก็จะจัดส่งเงินให้ฟรีแลนซ์นั้นทันทีค่ะ

ที่มีปรากฏบนเว็บไซต์

ซึ่งบางทีการที่เราคุยกับเขา กับงานที่เราส่งไปอะ

ใช่ค่ะมันพอมันออกมาไม่ตรงอะ
เราก็จะไม่มีสโขปงานที่แน่นอนว่า
เฮ้ยมันแบบไหนอะไรยังไงแก้ได้เท่าไหร่

ถ้าเกิดแบบไปรับงานเองมีโอกาส สูงเหมือนกัน

หรือว่าถ้าเกิดเราพอร์ตงานไม่ดีพอลูกค้าก็ไม่เข้า
จะมีประเภทงานฟรีแลนซ์หลากหลายเลยค่ะ
ทั้งงานกราฟิกดีไซน์ งานเขียน งานทำเว็บไซต์
งานตัดต่อวีดีโอ ภาคเสียง
รวมไปถึงงานโฆษณาบนออนไลน์
ที่มีมาให้ผู้ว่าจ้างได้เลือกสรรกันอย่างมากมายเลยค่ะ
หากสนใจงานชิ้นไหนทางฟรีแลนซ์จะระบุราคา
รายละเอียดของงานระยะเวลาที่ทำ
รวมถึงตัวอย่างผลงานที่เคยทำ
เพื่อประกอบการตัดสินใจอีกด้วยค่ะ
รวมถึงยังมีระบบพูดคุยตกลงงานกับทางฟรีแลนซ์
ให้สามารถดิวงานด้วยกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
และยังมีรีวิวจากผู้ที่เคยใช้งานจริง

ก่อนที่จะเลือกว่าจ้างงานกับฟรีแลนซ์ในเว็บไซต์นี้ค่ะ ยังมีในส่วนของรีวิวจากลูกค้าที่เคยว่าจ้างงานจริง เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ และตัวของฟรีแลนซ์เองนะคะ
สามารถรีวิวลูกค้าที่เคยว่าจ้างงานได้
เพราะบริการนี้ค่ะจะมีระบบคัดกรองลูกค้าที่เคยเข้ามารีวิว
เพื่อป้องกันหน้าม้าที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาได้ค่ะ
ได้ไอเดียมาจากการที่ผู้จ้างงานส่วนใหญ่นั้น
ที่จะหาฟรีแลนซ์ฝีมือดีๆทำงาน แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนค่ะ
รวมถึงตัวฟรีแลนซ์เองนั้นบางรายก็มีฝีมือดี
ก็ทำให้อาจไม่มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับผู้ที่อยากได้งานทั้งสองฝ่าย
ทั้งการหางาน คุยงาน ตกลงราคางาน และจ่ายเงินได้ทันทีค่ะ
ฟรีแลนซ์ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในระบบนั้น
จะมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประวัติการศึกษา การทำงาน และประสบการณ์การทำงานด้วยค่ะ
คนเราเนี่ยเวลาจ้างกันบ่อยๆเริ่มสนิทสนมกัน
ชอบมีคำว่า เอ้ยน้อง ลดให้พี่หน่อยนะอ่า
หรือว่าเอ้ยพี่หนูติดอะเดี๋ยวขอส่งอาทิตย์หน้าเลทหน่อย
อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับในโลกของธุรกิจเนี่ยบางทีเราอาจจะยอมไม่ได้ใช่ไหมครั
เพราะเราต้องส่งงานตรงเวลาเราต้องใช้งานของเขา
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้ปุ๊บ มันเกิดขึ้นข้างนอกเว็บเนี่ย

แต่ถ้าเกิดขึ้นในเว็บไซต์เราเนี่ยเรารับประกันคอยดูแลให้
หาฟรีแลนซ์คนใหม่ให้หางานคนใหม่ให้หรืออะไรแบบนี้
จะหักค่าธรรมเนียมเริ่มต้นร้อยละห้าของราคางานที่ตกลงว่าจ้างกันค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีฟรีแลนซ์ในระบบมากกว่า สี่พัน คน
สิ่งสำคัญที่สุดของการทำงานฟรีแลนซ์

เพื่อสร้างความมั่นใจและมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน